แต่ออกจากบ้านทั้งทีขอพาไปร้านนี้หน่อยได้ไหม
เป็นร้านขายเป็ดพะโล้ที่เขาบอกว่า
เนื้อนุ่มน้ำซุปหอมและอร่อยระดับตำนานกว่าห้าสิบปี

อยากจะพาไปเพราะว่าตำนานความอร่อยของเขาเนี่ยโด่งดังมาก

ร้านซุ้ยเห็งโภชนาการค่ะ
ตำนานความอร่อยกว่าห้าสิบปีที่โด่งดังจากบะหมี่เป็ดพะโล
และขาห่านอบหม้อดิน

เป็นร้านที่คุณสุยทรงแทร่ตั้งนะคะ
เจ้าของสูตรแล้วก็ผู้ก่อตั้งร้านเป็ดพะโล
ตั้งซุ้ยเห็งโภชนาการ
ชื่อร้านก็มาจากชื่อของเจ้าของร้านนะคะ
สุยสงฆ์เพิ่มคำว่าเห็ง

นี่ อาหารอบหม้อดินแล้วเป็นบะหมี่ข้างใน
สุดยอดสุดยอดนะคะนี่แหละก็คือรวมกันกับความหมาย
หมายถึงร้านอาหารที่เห็งแล้วก็โชคดีกับชื่อของเขาด้วยนะ
เป็นแบบร้านฮิตชื่อฮิตของเมื่อห้าสิบปีที่แล้วคุณดู
อร่อยทุกอย่างสั่งสิคะ
ร้านตั้งสุยเฮงโภชนานี่นะคะได้รับรางวัลมิชลินนะ
ประเภทบิบกูมองสี่ปีซ้อนอะคุณรางวัลนี้หมายถึงอย่างนี้
ร้านโปรดของผู้ตรวจสอบมิชลิน
ที่เสิร์ฟอาหารคุณภาพดีในราคาไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
อาหารทั้งหมดสามคอร์สไม่เกิน หนึ่งพัน บาท

ต้องแล้วอะร้านยังรักษาบรรยากาศของร้านแบบดั้งเดิมรวมถึง
ไม่ใช่แค่บรรยากาศนะรสชาติก็ดั้งเดิมค่ะ
อย่างที่คุณชนะบอกเมื่อกี้น่าทานมาก

แล้วก็มีดิฉันชอบอันนี้ไส้แก้วกับเลือดเป็ด
แล้วก็อันนี้ชอบเหมือนกันชอบมากปากเป็ดพะโล

แล้วก็จะมีก๋วยเตี๋ยวพะโล้เมนูยอดนิยมตลอดกาล
อย่างเช่นบะหมี่เส้นแบนเล็ก กับบะหมี่แบนใหญ่

อันนี้ไส้แก้ว อันนี้ไส้แก้วเป็ดกับเลือด

หมี่ใช่ไหมไม่ใช่มันคือไส้แก้วคุณ

ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะก็จะเป็นบะหมี่กับบะหมี่เป๊ะ
เพราะว่าบะหมี่ร้านเราเนี่ยเป็นบะหมี่สั่งทำพิเศษ
จะเป็นมะหมี่ที่มีส่วนผสมของไข่มากกว่าแป้ง

อะเข้าใจนะคะบะหมี่ก็คือเป็นส่วนผ

ของไข่มากกว่าแป้งนะคะเวลาทานเข้าไปก็คือจะมีกลิ่นหอม
คือเขาจะมีบะหมี่สองแบบ เป็นบะหมี่เหลืองปกติ ใช่
บะหมี่เส้นเส้นแบนเล็กกับเส้นแบนใหญ่ก็คือบะหมี่ป๊อ
คือเป็ดเนี่ยเป็ดพะโล้ต้องทานกับบะหมี่เส้นแบนจริง
ใช่มันจะเข้ากันเนอะแปลกนะมันจะเข้ากันมาก
แล้วความอร่อยของเขาไม่แพงคุณเริ่มต้นที่ห้าสิบบาท
ไปจนถึงสามร้อยห้าสิบบาทนะครับร้านตั้งอยู่ที่ถนนบรรทัศน์ทอง
สอบถามสั่งจองเมนูเด็ดตามนี่เบอร์ที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้
คุณดูนี่ น่าทานมาก เอาจริงนะอยู่บรรทัศน์ทองนี่เองอะ
หรือสอบถามดูว่าเขามีบริการส่งอะไรยังไง อันนี้บอกคุณผู้ชม
บอกคุณสิ ก็หันมาหาขนาดนี้ บอกคุณผู้ชมแล้วอยากทานก็สั่งเลย
แล้วก็บอกคุณชนะเผื่อว่าจะใจดีมีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมงาน